พาไปดูการแก้บนก่อนของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ
เขาก็มีการบนบานสารกล่าวเอาไว้
ให้ชีวิตเขาทำธุรกิจประสบความสำเร็จ

ว่าถ้าเกิดว่าเราได้เห็นของที่เขาเอามาแก้บนแล้วเนี่ย
รับรองว่าจะต้องตกตะลึงแน่นอนค่ะ

มันคือไข่ไก่สดค่ะ

ห้าหมื่นฟองค่ะ
ไข่ไก่นะคะแผงแบบนี้นะคะถูกนำมาวางไว้เต็มลานบริเวณด้านหน้า
หลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดกลางบางพระ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
โดยไข่ไก่ทั้งหมดมีจำนวน ห้าหมื่น ฟองอย่างที่ดิฉันบอกไปฟังไม่ผิดคุณ

ถ้านับก็เดี๋ยวผมซื้อเวลาต่อด้วยเลย
ไม่เป็นไรอันนี้เขานับมาแล้วเพราะว่าแผงนึงเนี่ยมันก็มีสามสิบฟอง

ใส่เครื่องคิดเลขก่อนไหม
ถามว่าตอนนี้โถ่ ไม่ทันที่เราเห็นกันอยู่

ดูหน้าตานี่นะเก่งคณิตศาสตร์ด้วยสิเนี่ย
คือเขามีจีวอนสำหรับห่มองค์พระม้วนใหญ่ความยาวหกสิบเมตรแบบนี้ค่ะ
ที่เราเห็นอีกหนึ่งม้วนวางอยู่ด้วยเป็นการแก้บนนะคะโดยมีพราม
กำลังประกอบพิธีบวงสวงแล้วก็ถวายของแก้บนให้นี่ตามภาพเลย
จากการสอบถามนะคะทราบว่าเจ้าภาพในการแก้บนครั้งนี้ก็คือ
นายพนมและนางผุศดีสวนตะโกสองสามีภรรยา
ซึ่งอาศัยอยู่ในเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครค่ะ
โดยทั้งคู่นะคะเป็นเกษตรกรแล้วก็ยังทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายส่งไม้ใบ
ซึ่งส่งไปตามร้านดอกไม้ในการทำพวงหลีดคุณนึกออกใช่ไหม ครับ
อ่า ทั้งคู่เนี่ยเขาเล่าว่าเมื่อสองปีก่อนธุรกิจของเขาเนี่ยย่ำแย่มากเลยค่ะ
ส่งสินค้าได้น้อยแล้วก็ยังมีปัญหาติดขัดในเรื่องเงินเงินทองด้วย
ก็เลยได้มีการพาครอบครัวมากราบไหว้
ขอพรจากหลวงพ่อสมหวังโดยตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็บนบานสารกล่าว
เพื่อขอให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนั้นไปให้ได้
แล้วก็ขอให้ธุรกิจนั้นประสบผลสำเร็จด้วยค่ะ
จำนวนเท่าไหร่คะ ห้าหมื่นฟอง ก็อยากทำผ้าของท่านก็ได้ทำคือสมหวังเราคิดอะไรแล้วบางทีเราเรามีเรื่องอะไรที่ขัดเราก็นึกถึงท่านว่าพ่อขอให้หนูสมหวัง โอ้น้องใบตองเล่ามาผมพอจำได้
หลวงพ่อสมหวังที่จังหวัดนครปฐมเนี่ย
เขาบอกเลยว่าหลายงวดแล้วนะหลายงวดที่บอก

แล้วก็มีคนที่เขาไปขอพร
แล้วก็สมหวังต้องไปแก้บงแก้บนหลายคนแล้วนะ
ข่าวประจำเลยที่วัดแห่งนี้
ว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะมีความเชื่อแบบนั้นนะ
ซึ่งนางผุศดีเนี่ยนะคะเขายังแนะนำด้วยว่า
ในการทำธุรกิจต่างคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตาม
สิ่งสำคัญมากที่สุดนะคุณผู้ชมก็คือการที่เราลงมือทำเองด้วย
ทุ่มเทใส่ใจกับมันนะคะ
ถึงจะประสบผลสำเร็จไม่ใช่แค่หวังพึ่งแต่การบนบานสารกล่าว
กับพระพุทธรูปเท่านั้นซึ่งพระพุทธรูปเนี่ย
ถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนียวทางจิตใจของชาวพุทธนะ
แต่อย่างน้อยเราต้องลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ
จึงจะสามารถประสบผลสำเร็จได้
ส่วนไข่ไก่สดทั้งห้าหมื่นฟองนี้นะคะ
ทางเจ้าอาวาสค่ะก็ได้แจ้งไปยังโรงเรียนต่างในอำเภอนครชัยศรี
รวมถึงโรงพยาบาลแล้วก็สถานพักฟื้นคนชรา
ให้มารับแจกไข่ไก่สดไปด้วยนะคะ
เห็นไหมได้ไปแก้บนธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
ได้ทำทานส่งต่อไปยังโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็คนชะลาด้วย